พอช่วงค่ำปุ๊บตำรวจทำงานอย่างหนักค่ะ

จำลองเหตุการณ์กลางแม่น้ำเจ้าพระยา

ตอนนี้แซนไม่ใช่ผู้ต้องหา

แซงเป็นเพียงพยานบุคคล

จำลองเหตุการณ์ไม่ได้นำตัวไปทำแผนประกอบกับรับคำสารภาพ
นะคะ ไปดูภาพกันต่อ
เมื่อวานนี้ช่วงค่ำตำรวจพาแซนไปจำลองเหตุการณ์
เอาแซนใส่เสื้อชูชีพลงไปเรือเลย
แล้วก็ไปดูซิว่าคุณนั่งเล่นโทรศัพท์ยังไง

คุณบอกว่าแตงโมไปจับขาคุณแล้วนั่งปัสสาวะเนี่ย
ไปดูภาพบรรยากาศช่วงนี้แล้วถามว่าแซนรู้สึกยังไง
คุณแซนกังวลไหมคะ ไม่ พร้อม พร้อมไหมคะวันนี้ค่ะ ก็คือชี้ตามที่ให้การเลยใช่ไหมคะ ขอเดินก่อนแล้วกันนะคะ ต้องต้องขออนุญาตนะครับรอบหนึ่งกลัวไหมคะคุณแซน

ครับขอขออนุญาตขออนุญาตเจ้าที่ทำงานก่อนนะครับ วันนี้หายกังวลแล้วใช่ไหมคะ พร้อมพูดใช่ค่ะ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
คุณแซนคุณแซนถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่เห็นและอยู่กับคุณตังโม เพราะหันหน้าเข้าหาคุณตังโมคุณตังโมก็จับขาเขาและปัสสาวะตามที่เขาบอกนะ ค่ะ
ตัวละครสำคัญ ตามที่เขาบอกนะแล้วแซนก็ต้องไปจำลองเหตุการณ์ว่าขออีกทีมันเกิดอะไรขึ้น
ภาพที่เห็นคือสี่ทุ่มตำรวจชุดคลี่คลายคดีเชิญตัวทางด้านของแซนชื่อจริงคือวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์ไปจำลองเหตุการณ์
จุด ตรงที่คุณแตงโมตก จังหวะที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้เสียชีวิต เอาเวลาที่มันใกล้เคียงกับเวลาเกิดเหตุจริง ๆ เลย
นัดหมายกันที่ท่าน้ำนนทบุรีเลยแซนก็มาแล้วบอกว่าไม่ได้กังวลอะไรเพราะเคยให้ข้อมูลพวกนี้กับตำรวจไปหมดแล้ว
ยอมรับว่ายังสับสนเรื่องของจุดที่คุณแตงโมพลัดตกน้ำ ขีดเส้นใต้บรรทัดนี้ทำไมถึงยังสับสนว่าจุดไหนที่คุณแตงโมตกลงไป
เดี๋ยวนะด้วยสามัญสำนึกของคนคนหนึ่งที่เพื่อนพลัดหลงลงไปในน้ำต่อหน้าต่อตาเนี่ย คือมันจะสับสนเหรอ?
ยังสับสนอยู่ นะฮะเมื่อถูกถามว่าได้คุยกับคุณแม่หรือว่าครอบครัวคุณแตงโมบ้างหรือยังคุณแซนก็ตอบว่ายังไม่ได้คุยเพราะตัวเองนั้นไม่ได้มีเบอร์แม่ของแตงโมเลย ค่ะ ค่ะ
ส่วนการจำลองเหตุการณ์นะฮะตำรวจพาคุณแซนขึ้นเรือสปีดโบ๊ทรุ่นเดียวกันกับเรือลำที่เกิดเหตุแต่คนละลำนะฮะโดยจุดแรกเนี่ยให้คุณแซนพาไปชี้จุดที่บริเวณใต้สะพานพระรามแปดจุดนี้ไปจอดแล้วก็ถ่ายรูปกันนะฮะที่เห็นภาพคุณแตงโมแล้วก็มี background เป็นภาพสะพาน
จากนั้นล่องเรือกลับมาในจุดใกล้กับท่ามเรือพิบูลสงครามหนึ่งเยื้องๆกับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตที่กฟผบางกรวยเป็นจุดที่คาดว่าคุณแตงโมจะพลัดตกเรือไป
คุณผู้ชมดูภาพนี้คุณแซนเขาจำลองว่าเขานั่งแบบนี้
นั่งแบบเอ็นตัวเล่นโทรศัพท์มือถือแบบนี้
แล้วขาเขาก็ชันขึ้นมาแบบนี้
แล้วก็ให้มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งไปจำลองว่าตัวนี้เป็นคุณแตงโมนะ
ว่าขาซ้ายคุณตังโมหันออกมาด้านนอกของเรือ
แล้วขาขวาอยู่ใกล้ชิดกับใบพัดเรือ
แต่ผลทางนิติวิทยาศาสตร์ระบุว่า
คุณแตงโมมีแผลที่บริเวณขาซ้ายคาดว่าจากการถูกใบพัดเรือ
แต่จริงแล้วขาขวาคุณตังโมอยู่ใกล้กับใบพัดเรือมากที่สุด
อันนี้ให้เจ้าหน้าที่จำลองว่านั่งแบบนี้ตามที่คุณแซนได้บอกเอาไว้
อันนี้คือเป็นการจำลองเหตุการณ์ใช้เวลาตรงนี้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้
หลังจากนั้นตำรวจก็พาคุณแซนกลับมาที่ท่าน้ำนนท
โดยคุณแซนก็กลับทันทีแล้วบอกกับนักข่าวสั้นว่า
ก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเหมือนกัน
อันนี้ก็จำลองก็คงต้องเป็นหน้าที่ของตำรวจว่า
สิ่งที่จำลองเมื่อวานกับสิ่งที่คุณแซนได้ให้การกับตำรวจก่อนหน้านี้มันตรงกันหรือเปล่า
ใช่เพราะฉะนั้นใบพัดเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญต้องเอาให้ชัดนะว่าเรือลำนี้เนี่ย
ถ้าเกิดว่าใบพัดโดนของแข็งกระแทกแล้วมันจะหยุดทันทีเลยหรือเปล่า
ถูกไหมคะถ้าเกิดว่าหยุดทันทีเนี่ยลักษณะของแผลก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่ถ้าไม่หยุดเนี่ยมันก็น่าสงสัยว่าลักษณะของแผลมันจะเรียบร้อยอะไรประมาณนั้นน่ะ